ข่าวดีค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าสร้างเซอร์ไพรส์

สำหรับการเข้าประตูวิวาของคุณหลุยกับคุณนุ่
คุณผู้ชมคะเข้าพิธีวิวากันแบบเงียบไป
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
คือชนิดที่ว่าไม่มีข่าวหลุดลอดออกมาเลย
แต่ทั้งคู่เนี่ยเตรียมงานได้เป็นอย่างดี
ทั้งพิธีไทยและงานฉลองมงคลสมรสในช่วงค่ำ
มีคนบันเทิงชื่อดังไปร่วมแสดงความยินดีกันแน่นวงการนะคะ
ที่สำคัญบ่าวสาวเนี่ยสวยหล่อสมกันสุด
มีภาพเบื้องหลังสุดพิเศษจากพี่หลุยและพี่นุ่น

กว่านี้ไม่ได้แล้วอะผมมีความรู้สึกว่าเรารักเขาเต็มที่แล้วถึงแม้ว่าจะแต่งหรือจะไม่แต่ง
คุณผู้ชมต้องบอกว่าหวานเสมอต้นเสมอปลาย
ระยะเวลาเนี่ยบรรทอนความสัมพันธ์ของคู่นี้ไม่ได้เลยจริงนะคะ
และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้วแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
ความรักมันเต็มอิ่มมากนะคะอยากจะเอื้อมไปจับน้องพลอยให้กำลังใจคนโสด